แต่ว่ามันกลายเป็นประเด็นทะเลาะกันอีกแล้วนะคะ

แต่ให้ดูเรื่องนี้กันหน่อยละกันค่ะ

ก็ครอบครัวเหมือนกัน เป็นครอบครัวที่บอกว่าเป็นครอบครัวเพราะอะไรล่ะ
หลานกับน้ามีเรื่องกันทะเลาะกัน

ฝั่งหลานไม่พอใจค่ะแล้วมันก็กลายเป็นเรื่อง
ที่เห็นนั่งอยู่แล้วเราทำสีเพราะอะไร

ก็มีทั้งมีดมีทั้งปืน
แล้วเหตุการณ์นี้เจ็บสามคนค่ะคุณผู้ชม
ดูกันหน่อยสิตำรวจที่สพบังปะกงที่ฉะเชิงเซา
พอได้รับแจ้งเหตุตอนนั้นก็กลางคืนแล้วล่ะค่ะ

พอไปถึงเจอนายมนตรี
หัวแตกเลือดท่วมแบบนี้ค่ะ
นั่งอยู่หน้าถนนที่ถนนหน้าบ้าน

คนนึงเนี่ยคือนายวรวุฒิอายุห้าสิบเจ็ดปี

อายุสามสิบสามปีโดนฟันโอ้ฟันที่หน้าใกล้กับตาด้วยค่ะ

ต้องถามนายมนตรีแล้วแหละ

ผมอะมีเรื่องกับน้าผมน้าผม
คือวรวุฒินั่นแหละน้ามาด่าผมตลอดเลย

แล้วน้าชายก็ชักปืนมาขู่ด้วย

ทีนี้พอมาถึงกลายเป็นว่า

ทีนี้ก็เลยทะเลาะกันเลยค่ะคุณผู้ชม
แล้วน้ากับน้องมารุมทุบตี
ดังนั้นผมเห็นมีดอยู่ผมก็คว้ามีดมามาป้องกันตัว

ผมจำได้ฟันใส่ใบหน้าเหมือนจะแทงตาเขาไปคนหนึ่ง
นี่ไงที่บอกว่าเป็นแผลใกล้ตาไง
ก็มีปากเสียงกันธรรมดาครับทีแรกอะ เรื่องกินแล้วไม่ล้างอะไรเงี้ยไม่เก็บพักเดียวเขาก็เหมือนไม่พอใจแล้วเขาก็ฟักปืนมา
จ่อหัวผมพอลงมาเขาก็มาทุบเลยพอทุบ
ผมเริ่มไม่ไหวแล้วผมก็คว้าอะไรได้ผมก็ต้องป้องกันตัวไปก่อน คนนี้แหละคือหลานแล้วก็บอกว่างั้นกลายเป็นว่า
ผมมาโดนรุมสิน้าผมก็มารุมน้อง
ผมก็มารุมคว้ามีดได้ผมก็แกว่งไปเรื่อย

เบื้องต้นเนี่ยตำรวจก็ต้องเอาตัวคนเจ็บทั้งหมดเลย

ตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหาใครนะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวต้องรอให้แต่ละคนหายเจ็บอาการดีขึ้นก่อนนะคะ ครับ